คุณผู้ชมได้ดูกันต่อเรื่องของแมลงกันบ้าง
ตั๊กกะแตนจิ้งหรีดนอนอะไรที่เป็นพวกเมนูแมลง

โปรตีนสูง แน่นอนอยู่แล้วนะอร่อยกรุบกรับกันเลยทีเดียว
แต่ว่าจากเมนูที่ขายเป็นรถเข็นค่ะ
ตอนนี้อยากจะบอกว่าเขาอัพเกรดยกระดับขายกันแบบเป็นแฟนชายแล้วนะ
โอ้จะมีแบบไหนอย่างไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเปิดพิสดารกับเมนูแมลงที่ถูกนำมาทำเป็นเมนูอร่อยชั้นเลิศไม่ใช่แค่
ไปกันที่ครัวเจ๊ปูอาหารป่าตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
ทางร้านมีเมนูหลักอย่างทอดยำต้มนึ่งซึ่งเปิดร้านมาได้สักระยะหนึ่ง
เพื่อนของเจ้าของร้านได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับการเลี้ยงจิ้งหลีดไข่ขายส่งอยู่
ทางร้านจึงได้คิดเมนูกินแปลกแหวกแนวขึ้นมา
โดยที่ผ่านมาก็ลองผิดลองถูกอยู่หลายครั้ง
จนได้สูตรเฉพาะลงตัวกับเมนูยำจิ้งหรีดไข่ทอด
จุดเด่นก็คือยำต้องแห้งน้ำแค่พอคลุกคลิก
นอกจากนี้ยังมีเมนูลาบจิ้งหลีดทอด
ส้มตำไทยโรยด้วยจิ้งหรีดทอดและไข่เจียวจิ้งหรีดทอด
ใครอยากไปเปิดพิษดารกับเมนูนี้
ก็ลองแวะไปทานกันได้ที่ครัวเจ๊ปู่อาหารป่ากันได้นะครับ
ต่อกันที่เปิบพิษดารกับเมนูด้วงอ้อย
ต่อกันอีกเมนูไปกันที่บ้านบุงแก้วตำบลบุงแก้ว
อำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี
หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตตัดอ้อยขายให้โรงงาน
ชาวบ้านก็ไถพรวนและก้มลงเก็บหนอนก่ออ้อย
หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าด้วงอ้อย
ด้วงอ้อยจะอาศัยอยู่ที่โคนต้นอ้อย
หลังจากแม่ของด้วงอ้อยคือแมงกอกวางไข่ราวหนึ่งถึงสองวัน
ก็จะเสียชีวิตลงในไร่มันสำปะหลัง
ชาวเกษตรกรจะเดินเก็บในช่วงกลางคืน
และนำไปปรุงอาหารเปิบพิษดารจากแมงกอก
โดยก่อนนำไปปรุงอาหารจะมีการตัดบริเวณปลายหาง

จากนั้นล้างทำความสะอาดภายในลำตัว
ด้วยน้ำที่สะอาดและนำไปปรุงอาหารเปิบพิษดาร
ของคนอีสานไม่ว่าจะเป็นคั่วทอดย่างแกงอ่อมห่อหมก
หรือนำไปแกงใส่หน่อไม้ดอง
ก็ได้รสชาติที่เผ็ดร้อนยอดเยี่ยมแซ่บเวอร์
ด้วงอ้อยถือเป็นอาหารพื้นถิ่นหายาก

ช่วงที่เก็บด้วงอ้อยได้คือช่วงกลางเดือนมกราคม

และสุดท้ายการเปิดพิษดารกับเมนูต่อหัวเสือ
ที่อบตป้าปากอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนม
ได้สืบสารอนุรักษ์วิถีชีวิตภูมิปัญญาชาวบ้าน
เกี่ยวกับอาชีพเลี้ยงต่อหัวเสือสร้างรายได้
และมีการสาธิตโชว์การประกอบอาหารสารพัดเมนู

เนื่องจากชาวบ้านที่นี่ยึดอาชีพเสริมเลี้ยงต่อหัวเสือสร้างรายได้มานานกว่าสามสิบปี
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ซึ่งกิจกรรมไฮไลท์ในวันนั้นก็มีการจัดแสดงนิทัศกาลให้ความรู้เกี่ยวกับอาชีพเลี้ยงต่อ
วัฒนาจักรชีวิตของต่อหัวเสือไปจนถึงการจัดประกวดโชว์การปรุงเมนูเด็ดสารพัดเมนู
จากต่อหัวเสือจากชาวบ้านในพื้นที่
ไม่ว่าจะเป็นหมกต่อคั่วต่อนึ่งต่อแกงต่อหัวเสือห่อหมกต่อยำลูกต่อและผัดต่อ
เรียกได้ว่าแต่ละเมนูสมคำร่ำลือจริงครับ
บางอย่างก็เคยกินแต่บางอย่างก็ไม่เคยกินจริงนะ
นั่นสิมันเป็นเมนูเปิบพิษดารที่หลายคนเนี่ยนะคะอาจจะยังไม่เคยกินหรือว่าเคยกินก็แล้วแต่